คุณผู้ชมคะหลวงเจ๊ที่ขอนแก่นค่ะพระรูปหนึ่งที่ถูกตั้งฉายาให้ว่าหลวงเจ๊
เป็นพระที่มีพฤติกรรมตุ้งติ้งนะคะย้ายวัดบ่อยมากแล้วมันมีคลิปคลิปนี้ที่เพจอยากดัง
เราต้องเบลอภาพแบบให้เบลอมากที่สุดเพราะถ้าไม่เบลอนี่มันดูไม่ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ ใช่แล้วเรื่องของเรื่องก็คือ เหมือนมีคนปีนขึ้นไปถ่ายนะ
เหมือนกับว่ามีเนรหลายรูปที่ตกเป็นเหยื่อใช้คำว่าตกเป็นเหยื่อนะคะ
เหมือนกับให้เงินให้ทองแล้วก็ให้มาทำอะไรให้ในห้องน้ำแบบนี้ค่ะ
คือคนที่ยืนอยู่แล้วไม่ใส่เสื้อเนี่ยเขาขนานนามว่ากันว่านี่คือหลวงเจ๊
ใช่แล้วก็จะให้เนรมาทำร่วมรักกับเขาอะไรแบบนี้
เหมือนกับขาวเหมือนเป็นศีรษะอยู่ข้างเนี่ยเหมือนกับเขามามาเคล้ามาคลออยู่ตรงหน้าอกของหลวงเจ๊
แล้วก็ใช้มือไปจับที่อวัยวะเพศของหลวงเจ๊ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ไม่อยากจะอธิบายเยอะเนอะ
แล้วขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพแต่คุณผู้ชมก็พอจะเข้าใจแหละ
ขอให้พิกัดนิดนึงว่าพระรูปนี้พำนักอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เขาก็เรียกว่าหลวงเจ๊ล่ะค่ะผู้ชายที่รูปร่างใหญ่ที่เห็นในคลิปคนที่ถอดเสื้อเนี่ยนะคะคนที่ไม่ใส่ท่อนบนใช้คำนี้ดีกว่า
สามเณรนี่อายุน้อยๆสิบสี่ถึงสิบห้าประมาณเนี้ยแล้วทำแบบนี้บ่อยย้ายวัดบ่อย รู้จักกับพระผู้ใหญ่ด้วย
พฤติกรรมปกติก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าแต่งหน้าทาปาก
เป็นพระแต่งหน้าทาปากได้ยังไงซื้อยาคุมมากินอีกต่างหาก
ให้มันมีหน้าอกอะค่ะกินยาคุมมันจะมีหน้าอกใหญ่
เวลาห่มจีวอนโชว์หน้าอกตลอดเลยแล้วตอนกลางคืนนั่งแท็ก
ซี่จากอำเภอน้ำพองไปโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วไปหาสามเณรเหมือนกับไปหลอกสามเณรอะ
ให้เงินให้ทองสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
มีสามเณรที่ตกเป็นเหยื่อไม่ต่ำกว่าเจ็ดรูปนะคะ
พอเสร็จกิจภารกิจรักก็นั่งแท็กซี่กลับ

ตอนกลางคืนบางทีเดินไปตามห้องนะ
ห้องไหนเปิดก็พุ่งเข้าไปเลยอะ
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเรื่องเพศแบบนี้ค่ะ

ใช่ครับโอ้โหมันดูแบบ เราไม่ได้จริงแต่เบื้องหน้ากับเบื้องหลังเป็นคนละอย่างเลยสมมติว่าประตูห้องเนี้ยห้องเนี้ยจะเปิดไว้แต่แต่เขาแบบไปนั่งแบบ คือแบบไม่รู้แต่เขาไปแต่ว่า
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวและพระครูประโชธเขตานุรักษ์
เจ้าคณะตำบลท่ากระเสริม

คือตามข้อมูลบอกว่าหลวงเจ๊จำวัดอยู่ที่นี่ค่ะ

ท่านก็บอกว่าพระรูปที่เป็นข่าว
เคยมาอยู่ที่นี่มาสามเดือนในช่วงเข้าพรรษาปีหกสอง
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วค่ะย้ายไปวัดอื่นแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ที่วัดมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไม่เหมาะสมอะไร
คุณผู้ชมคะก็อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสวัดบอกนะคะเหมือนกับพระรูปนี้
เคยมาอยู่แล้วก็ย้ายไปแล้วดังนั้นมันก็จะตรงกับข้อมูลที่ชาวบ้านในพื้นที่บอก
ว่าหลวงเจ๊เนี่ยย้ายวัดไปเรื่อยเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยขอไปสำรวจที่ห้องน้ำนิดนึง
ผนังห้องน้ำเป็นสีขาวสีเทาเดี๋ยวลองดูนะคะ
เข้าไปดูตรงห้องน้ำแบบนี้พื้นห้องน้ำเป็นกระเบื้องลายหิน
ห้องน้ำก็เล็กถ้าไปเทียบกับจุดที่เกิดเหตุในคลิป
ผนังกำแพงจะเป็นสีเขียวตัดสีขาวพื้นกระเบื้องเป็นสีฟ้าอ่อน
ดังนั้นมันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ
สถานที่มันก็ไม่น่าจะใช่ที่วัดอีสานเพราะว่าเนี่ยมันต่างกันเลย
ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนกระบ้งกระเบื้องอะไรนะเนี่ยมันต่างกันแบบนี้นะคะ
รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพองคณะสงฆ์ผู้ปกครองผอ.สำนักพุทธขอนแก่น
ในอำเภอน้ำพองก็ไปที่วัดอีสานไปคุยกันเลยไปหารือไปตรวจสอบข้อที่จริง
แล้วก็ออกมาบอกว่าหลงเจ๊เนี่ยนะเป็นพระมาจากโคราชมาเรียนหนังสือ
มาอยู่ที่วัดนี้ปีกว่าแล้วย้ายไปวัดอื่นได้สามปีกว่าแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เลยต้องประสานไปที่พระอุปัชชาของหลวงเจ๊ต้องดำเนินการต่อนะ
ว่าจะต้องแบบโอ้โหอย่างนี้มันก็พฤติกรรมไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ไม่รู้หลวงเจ๊อยู่ไหนอะค่ะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่หลายคนก็ยืนยันเหมือนกันว่าหลวงเจ๊
มีเรื่องของการแต่งหน้าทาปากแล้วก็มีลักษณะตุ้งติ้งจริง